พูดถึงตัวเงินตัวทองเนี่ยหลายคนไม่กล้าเข้าไปใกล้นะ

เหมือนเวลาไปเที่ยวเขาดินเจอบ่อยมาก
แล้วถ้ามันเดินจะข้ามขึ้นฝั่งมานี่ก็วิ่งกันเหมือนกันนะ

แต่มีตัวเงินตัวทองอยู่ตัวหนึ่งนะคะที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
เขาบอกขี้อ้อนมากเลยเหมือนแมวเหมือนน้องแมวใช่เหมือนน้องแมวเหมือนน้องหมาเลยนะคะ
คือคุยกับคนลักษณะของการไปอ้อนขอกินเหมือนน้องแมวเหมือนน้องหมา

เป็นยังไงเอาไปดูคลิปพร้อมกันค่ะ
คุณป้าท่านเนี่ยให้ลูกชิ้นนะที่อยู่ในมือซื้อลูกชิ้นเป็นไม้ไม้เลย
ให้เจ้าตัวเงินตัวทองตัวนี้แต่เขาตัวไม่ใหญ่มากนะให้กิน
แล้วก็คือลักษณะท่าทางเป็นกันเองและตัวเขาเองก็ขี้อ้อนด้วยนะคะ
กินแล้วก็ขอขอคือลักษณะอ้อนวอนสรุปสุดท้ายกินหมดนะคะ
แล้วก็ยังมีลักษณะอยากจะกินต่อซึ่งคนที่เขาถ่ายคลิปเขาก็พูดพร้อมกัน
หมดแล้วช่วงท้ายคลิปนี้นะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ที่ร้านค้าข้างคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
ถูกถ่ายไว้แล้วก็เอามาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
ข้อความระบุบอกว่าร่วมกันฉันพี่น้อง
คนที่เข้ามาคอมเมนต์เนี่ยก็พูดถึงไปในทิศทางเดียวกันแหละ
พูดถึงความน่ารักของเจ้าตัวเงินตัวทองบอกว่าไม่เคยเห็นเป็นแบบนี้เลยนะคะ
แต่บางข้อความก็บอกเตือนให้ระวังน้ำลายของเจ้าตัวเงินตัวทองด้วยนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะไปสอบถามนายณัฐพงศ์สุวรรณชาติ สุวรรณชาตรีอายุยี่สิบเอ็ดปี
เป็นนักศึกษาคณะสังคมสงเคราะหศาสตร์ปีสาม
เขาเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังบอกว่าเมื่อวานนี้
ตอนที่เขาซื้ออาหารมานั่งกินสังเกตเห็นตัวเงินตัวทอง
เดินเข้าไปหาคุณป้าที่นั่งอยู่หน้าร้าน
และป้าเอาลูกชิ้นให้กินโดยตัวเงินตัวทองมีชื่อด้วยนะ

เขาไนซ์นะ ชื่อไนซ์นะคะ เพราะว่าเขามีท่าทางที่เชื่องมาก อ่าอินเตอร์ไหมล่ะไน ซ์
ไม่ทำร้ายใครนี่แหละเขาก็เลยบอกว่าเอ๊ะมันแปลกดีไม่เคยเห็นมาก่อน
ก็เลยตัดสินใจเอาโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายแล้วก็เอามาโพสต์ลงในเฟซบุ๊กนะคะ
ขณะที่ คุณป้าที่ป้อนลูกชิ้นเนี่ยชื่อว่าคุณป้าธัญฑรตั้งจิตพิทักษ์คุณ
บอกว่าเจ้าตัวนี้ย้ำเหมือนเดิมเลยชื่อน้องไนท์นะคะ
เขาจะชอบคลานขึ้นมาขอของกินเวลาเขาหิวทำแบบนี้เป็นประจำเลย
เวลาน้องไนท์ขึ้นมาจะเดินอยู่บริเวณนี้แล้วก็ไม่เคยทำร้ายใครด้วยนะ
คุณป้าเรียกว่าไนท์เจ้าตัวก็หันมามองด้วยนะ
หันมามอง ไนซ์ไนซ์หันมามองแล้วก็เดินเข้ามาหา คือรู้ชื่อตัวเองแล้วว่างั้นเถอะ
และเมื่อบอกว่าให้คอยก่อนไนท์เขาก็จะหยุดคอย
ทำแบบนี้เป็นประจำเกือบทุกวันอ้าวฟังเสียงของคุณป้าใจดีหน่อยค่ะ
มา อ๋อแต่แต่ว่า

เองค่ะ อ๋อ

คือไม่แน่ใจว่ารู้เรื่องจริงหรือเปล่าแต่ทำตามคำสั่งทุกอย่างค่ะ
คอยหยุดรอหมดแล้วไปก่อนขายของอยู่
คือเขารู้เรื่องแล้วรู้เรื่องเกี่ยวกับชื่อของตัวเอง
เรียกไนท์หยุดและหันมามอง
เรียกว่าแสนรู้ ไม่ธรรมดา
แถวนั้นเขาเรียกว่าแสนรู้เนี่ยนะคะนี่เป็นน้องไนท์นะคะ
ใครอยากเจอเขาก็คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตค่ะ
ฉันสงสัยว่ามีตัวเดียวหรือเปล่าปรากฏไม่ใช่น้องไนท์เป็นตัวอื่นมา

ไนท์หนึ่งไนท์สองไนท์สามไนท์สี่